ขออนุญาต

ไประยองนะครับ ไประยองเลยครับ ไประยองนะครับ เดินทางปลอดภัยโชคดี ครับครับ
เขาเป็นคน add ไลน์มาเพราะ ว่าผมเปิด ร้านขายบิ๊กไบค์เราจะรับซื้อ รถพวกนี้ทั่วประเทศอ๋ อ อ๋อ
เขารู้เขาเปิดเขารู้ในในในไลน์ในเฟซรู้นี่
ใช่ ครับเขาก็จะ add ไลน์มาแล้วก็ ส่งรถส่งเอกสารมาใช่ไหมอืม
ผมก็จะตรวจสอบรถจากรูปภาพวิดีโอ
ดูเอกสารว่าถูกต้องชัดเจนไหม
เพราะว่าการซื้อขายของผมทุกอย่างมันต้องเป็นทางสุจริตถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างครับ

อยู่แล้วครับ แค่รับครับรับครับ ครับ เขาก็คงเตรียมหลบหนีฮะหลบหนีไป ออกช่องทางธรรมชาติที่ที่ชายแดนแถวอรุโณทัยฮะ ครับ เขารับรับไหมครับรับ ตกลงจับทั้งสองคนเลยเนาะยืนยันนะครับ เชียงราย แสดงว่าเราไปทัน วินาทีสุดท้ายเลยใช่ไหมก่อนเขาจะ หลบหนี อ๋อ ก็ก็ก็ก็คงออกตอนเช้าอะ คงเตรียมตัว ตอนตีสี่ครับ เดี๋ยวรอฟังแถลงข่าวเดี๋ยวทางระยองเขาจะ อืมเราเราจับเขาได้ตอนประมาณกี่โมงครับท่าน
ตอนนั้นเขาเขาอยู่ในรถหรือว่านอนอยู่ที่ข้างถนนหรือว่ายังไงครับ

คือเตรียมปุ๊บเช้าปุ๊บเขาจะไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมคือ ครับครับ
ถ้าเราช้ากว่านี้ก็คือเขาก็ ก็ออกชายแดน
มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่า